สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะหลายคนเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งถ้าเกิดใครไม่เลือกเดินทางกลับวันนี้ก็เลือกเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้
เพราะว่าวันนี้เนี่ยยังมีฝนอยู่นะคะฝนในประเทศไทยในครั้งนี้นะคะ
จะตกเน้นตกเลยก็คือตกบริเวณภาคเหนือคุณผู้ชมแล้วก็ภาคกลางค่ะ
เนื่องจากมีลมเย็นกำลังปานกลางแพลลงมาจากประเทศจีนค่ะ
ปกคลุมบริเวณตอนบนของไทยทำให้ประเทศไทยเนี่ยยังคงมีฝนอยู่ค่ะ
บวกกับมีลมทะเลค่ะคุณผู้ชมหอบนำเอาความชื้นปกคลุมประเทศไทยร่วมด้วย
ลักษณะแบบนี้นะคะยังทำให้วันนี้เนี่ยยังมีฝนตกปกคลุมเกือบทั่วทั้งประเทศค่ะ
แต่ในวันพรุ่งนี้ข่าวดีคุณผู้ชมเพราะฝนจะค่อยลดลง
และสภาพอากาศเนี่ยก็จะค่อยๆมาอุ่นขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะฉะนั้นอดใจรอกันสักนิดนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพภูเขาไฟปะทุบริเวณทะเลแคริบเบียนค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้มีควันพวยพุ่งนะคะปกคลุมไปทั่วบริเวณเลย
เกาะแห่งนี้นะคะคือเกาะเซนต์วินเซนต์ในทะเลแคริบเบียนค่ะ
เกิดการประทุขึ้นต่อเนื่องทำให้มีเท่าฐานเนี่ยปกคลุมไปทั่วบริเวณนะคะ
ประชาชนได้กลิ่นกำมะถันรุนแรงทั่วทั้งเกาะค่ะ
ซึ่งเท่าฐานของภูเขาไฟได้ไปปกคลุมที่อยู่อาศัยและยานพาหนะของประชาชนค่ะ
ทำให้มีประกาศอบพยพประชาชนออกจากเกาะแล้วค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ